มีเรื่องของพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงอีกแล้ว แต่คราวนี้ลูกเลี้ยงเป็นอัมพาตด้วย อืมค่ะ
แล้วก็พิการทางสมองด้วยก็ยังไปข่มขืนเขานะครับ
ผู้ที่เป็นแม่อายุห้าสิบสี่ปีนะฮะก็ต้องไปแจ้งความนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูนนะครับผู้หญิงที่เป็นแม่วัยห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูน
พาลูกสาววัยสามสิบห้าปีที่เป็นอัมพาตแล้วก็มีอาการผิดปกติทางสมอง
ไปแจ้งความที่สพมะนัง ให้ดำเนินคดีกับนายจำเนียนดำจำนง
อายุหกสิบสี่ปีเป็นสามีใหม่ของแม่ก็คือพ่อเลี้ยงนั่นแหละนะ
ที่ไปข่มขืนลูกเลี้ยงหลังจากที่แม่ออกไปทำงาน
คือแม่เนี่ยไปทำงานสามวันพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงทุกวัน
ข่มขืนสามวันเลยนะครับ โดยผู้ที่เป็นแม่บอกว่าทุกวันจะออกไปทำงานรับจ้าง
แล้วก็ให้ลูกสาวอยู่บ้าน เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมลูกสาวที่เป็นอัมพาต
แล้วก็มีอาการผิดปกติทางสมองแต่ว่าก็สามารถพูดคุยได้นะ
เล่าให้ฟังว่าถูกพ่อเลี้ยง ข่มขืนตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบตุลาคม
แล้วก็ขู่ว่าห้ามไปบอกใครแต่ว่าก็เห็นลูกมีอาการผิดปกติ
ก็เลยถามจนลูกบอกเค้นถามความจริงนะ
หลังจากนั้นก็เลยไปเค้นถามความจริงจากสามีแต่ว่าสามีก็ไม่บอกนะ
แต่ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ตัวเองอะ
เดินออกไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือแล้วเดินกลับเข้าบ้าน
ได้ยินพอดีเลยได้ยินสามีใหม่ของตัวเองกำลังข่มขู่ลูกสาวอยู่บอกว่า
อย่าไปบอกแม่นะให้บอกแม่ไปว่าไม่ได้ถูกคมคืนนี่ค่ะ
ตัวแม่เขาก็เก็บไว้รอวันรุ่งขึ้นแบกลูกสาวที่เป็นอมภาษณ์เนี่ย
ไปหาผู้ใหญ่บ้าน ให้พาไปแจ้งความ พนักงานสอบสวนก็นำตัวลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมะนัง
แล้วพบว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนจริงนะครับ
ตำรวจเลยขอสารอนุมัติออกหมายจับ
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ได้
ขณะหนีไปอยู่บ้านญาติในตำบลปามพัฒนาในพื้นที่นั่นแหละ ตอนตอนเขาบอกตอนแรกนี่เราเชื่อเขาไหม เชื่อเลย แล้วก็ เราได้ยินอีกทีนึงแล้ว เชื่อเลย เชื่อเลยเพราะว่ามันมีกันกะเชื่อเลยพอบอกเชื่อเลยเพราะว่า คนคนนี้มันแบบว่าของมีของของแต่ว่าคนไม่รู้เรื่องกันเข้าใจไหม แรงเดี๋ยวด้วยเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าไอ้นี่ที่ก็กระตั้มมันก็กระตั้มอะไรไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันคือทำอะไรมันมากะ
ไม่รู้ว่าก็ทำอะไร บอกได้ว่าเขาขวมเจ้า
แล้วก็โอ้ กะ ไร อันบอกนายก็บอกปานนั้น
ก็ไม่รู้ว่าการทำอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้
ก็บอกบอกนายก็บอกปะนั่นแหละบอกว่าก็ไม่รู้
ที่ว่าเขาเล้งไม่ประปิดประโตก็ไม่เล้งประปิดประโต
แล้วถ้าฟังเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงที่เป็นแม่คนนี้นะ

เล่าอย่างนี้ครับบอกว่าสามีเก่าเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยมาอยู่กินกับผู้ต้องหาเนี่ยนายคนนี้ตั้งแต่ปี๒๕๕
อยู่กันด้วยกันได้แค่หกเดือนไลน์ออกฮะ
ข่มขู่ทำร้ายถึงขั้นเคยไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่เลิกส่วนลูกสาวก็เป็นอมภาษณ์
เคยเป็นเจ้าหญิงนิทรานานถึงสิบปีเพิ่งมาเริ่มพูดคุยได้
ขยับได้ในปีห้าเจ็ด แล้วที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองอะพอสามีเก่าตาย
ก็ต้องเลี้ยงลูกที่ป่วยเป็นอัมพาต ค่ะ ได้สามีใหม่คิดว่าจะมาช่วยเหลือดูแล โอ้โห
กลายเป็นว่าต้องทำงานหาเงินเลี้ยงมันอีก ก็เลยไม่ค่อยอยู่บ้านไง
ต้องไปทำงานรับจ้างก็เลยฉวยจังหวะที่แม่ไม่อยู่บ้าน
มขืนลูกเลี้ยงซะเลยนะตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ก็คือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
โดยใช้กำลังประทุษร้าย แล้วก็มีอาวุธปืนในความครอบครองด้วย
เนื่องจากพบปืนลูกซองยาวที่บ้านพักของผู้ต้องหา
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสตูนวันพรุ่งนี้
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว